สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ทางไทยรัฐทีวีก็นำเสนอสารคดีเกี่ยวกับพระเมรุมาตรค่ะ
รวมทั้งสิ่งปลูกสร้างในงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
ในวันนี้ค่ะจะพาไปชมหนึ่งในสิ่งตกแต่งประดับพระเมรุมาตร
นั่นก็คืองานประติมากรรมนะคะ
จะมีความงดงามวิจิตรการตาสมพระเกียรติขนาดไหนติดตามได้จากรายงานค่ะ
คอนเซ็ปต์ของสถาปัตยกรรมเขาต้องการให้
คือในหลวงเนี่ยท่านเหมือนโพธิสัตว์นะครับ
คำว่าโพธิสัตว์นี้ที่ยิ่งใหญ่มาก
ทีนี้การเทพแต่ละองค์จะมาชุมนุมไหม
เหมือนได้ส่งท่านขึ้นสวงสวรรค์อะไรพวกนี้
มันก็เหมือนการมารวมเทพนะฮะ
สมเด็จพระเทพท่านเลยโปรดอยากจะให้มีเทพหลายๆองค์
เหมือนกับได้ได้ได้ได้ส่งท่าน
ประติมากรรมประดับพระเมรุมาตร
งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ที่สำนักช่างสิบหมู่ได้รับมอบหมายจากกรมศิลปากร
มีแนวคิดยึดหลักปรัชญาและคติความเชื่อ
ตามคติไตรภูมิในพระพุทธศาสนา
กล่าวถึงจักรวาลอันมีเขาพระสุเมนเป็นศูนย์กลาง
รวมทั้งสะท้อนความเชื่อเรื่องพระมหากษัตริย์
เสมือนสมมุติเทพอวตารลงมาจากสวรรค์
เท้าจตุโลกบาลสื่อความหมายถึงเทวดา
ที่รักษาทุกสุขของมนุษย์โลกไว้ทั้งสี่ทิศ
มีขนาดความสูง สองร้อย เซนติเมตร
ซึ่งประติมากรได้นำศิลปะในยุคสมัยของรัชกาลที่เก้า
มารังสรรค์ชิ้นงานให้มีลักษณะสมจริง

แววตาโครงสร้างของกล้ามเนื้อ
และรายละเอียดของเครื่องประกอบต่างๆ
ให้มีความสมจริงสง่างามทั้งองค์
นอกเหนือจากท้าวจตุโลกบาลที่เราเพิ่มให้
เหมือนกับเป็นเทวดาประจำทิศทั้งสี่ทิศ
แล้ว สิ่งที่เราเพิ่มเข้ามาอีกก็คือการประดับด้วยครุฑ
ประติมากรรมรูปครุฑมาประดับพระเมรุมาตร
ก็เกิดในคติความเชื่อตั้งแต่ตามคติอินเดียโบราณ
ครุฑคือภานะของพระนารายณ์
พระมหากษัตริย์ไทยก็คือพระนารายณ์อวตารลงมา
พระองค์ก็จะเป็นสมมุติเทพก็เป็นนารายณ์อวตาร
และเมื่อกลับไปพระองค์ก็จะกลับไปขึ้นสวรรค์
ด้วยขนาดที่ใหญ่ของพระเมรุมาตร
ทำให้รูปแบบชิ้นงานประติมากรรมมีสัดส่วนที่ใหญ่ขึ้น
เพื่อให้สอดคล้องและสัมพันธ์กับขนาดของพระเมรุมาตร
โดยมีจำนวนมากที่สุดนับตั้งแต่มีงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพมากถึง หกร้อยแปดสิบแปด รายการ
ในการทำปฏิมากรรมตั้งแต่การปั้นรูปหล่อไฟเบอร์

ผมว่ามันก็น่าจะก่อนสิ้นเดือนกันยานะฮะเนี่ย

คืองานทุกชิ้นน่ะมันก็ต้องรีบเหมือนกันหมดนะเนื่องจากเวลามันน้อยหรือว่าอันไหนที่ทำจำนวนเยอะเราก็ต้องดำเนินการปั้นก่อนเช่นเทวดานั่งกับเทวดายืนเนี่ยเราต้องดำเนินการก่อนนั้นเพราะว่าหล่อเป็นจำนวนเยอะนะเพราะมันใช้ประดับเมรุ
งอะอันนี้เราถึงต้องดำเนินก่อน ประติมากรรมประกอบพระเมรุมาตรครั้งนี้เป็นความมุ่งมั่นตั้งใจของประติมากรที่ทำงานถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อให้ประติมากรรมทุกชิ้นงาน
ออกมาสมพระเกียรติที่สุด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน